อีกหนึ่งกระแสที่คนวิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงกันมากเรื่องของปังชาค่ะ
คือมันมีกรณีที่บริษัทกฎหมายแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ร้านปังชาเชียงรายมาม่าต้มยำ
เขาบอกว่าให้ยุติการกระทำอันเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้า
พร้อมกับมีการเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยสองล้านบาทถ้วนค่ะ
แล้วก็มีการขอให้ยุติการใช้คำว่าปังชาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านเองคุณวีรชาติเขามีการเปิดเผยบอกว่า
เขามีการรับหนังสือมาเนี่ยสามฉบับ
เป็นการส่งปรายศนีย์แบบลงทะเบียนนะคะ

ก็เลยมีการดำเนินการเปลี่ยนชื่อร้านแรกปังชาเชียงรายมาม่าต้มยำ

ส่วนร้านที่อยู่ในเขตตัวเมืองเชียงรายเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ดำเนินการ
เพราะว่าอยู่ระหว่างปรึกษาทนายความว่าทางร้านมันมีความผิดจริงหรือเปล่า
เพราะจริงแล้วเนี่ยชื่อร้านของเขาเนี่ยมีเพียงภาษาไทยเท่านั้นนะคะที่เขียนเหมือนกัน

ส่วนเมนูอาหารเขาบอกว่าถูกระบุว่าไปเหมือนกับผู้ส่งหนังสือ
โดยจะใช้เป็นเมนูปังชา ไม่ได้เขาบอกอย่างนั้น
ซึ่งยืนยันว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะลอกเลียนแบบหรือว่าใช้ช้ำชื่อของเขานะคะ
แต่เป็นเพียงการตั้งชื่อจากการขายเมนูขนมปังแล้วก็น้ำชา
เขาก็เลยตั้งชื่อมาง่ายเลยปังชานี่แหละค่ะ
แล้วเขาก็เปิดกิจการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
โดยหากว่าร้านผิดจริงเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ
เพราะว่าไม่อยากต่อสู้กับทุนใหญ่
ขอขายของในกิจการเล็กของตัวเองก็พอ
แล้วก็อยากเรียกร้องร้องเรียนให้ผู้ที่รู้กฎหมาย
หรือว่าหน่วยงานทางภาครัฐเข้ามาดูหน่อยว่าไอ้ปังชาเนี่ยค่ะ
ภาษาไทยสามารถใช้ได้หรือเปล่า
ส่วนเมนูที่ร้านมีขายแบบหลากหลาย
ทั้งขนมปังปิ้งเครื่องดื่มร้อนเย็นน้ำแข็งใสติ่มซำแล้วก็ของร้อนเนี่ย
คือที่ผมพูดไปอย่างนี้คือคือผมหมายความว่าย้อนหลังกลับไปประมาณสัก

เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีเป็นเครื่องปั่นเครื่องปั่นไอ้เกล็ดหิมะเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นไม่มี
ครอบไว้เพื่อไม่ให้คนเห็นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเออในช่วงนั้นนะฮะก็เหมือนก็เป็นกิมมิคของมันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะปังชาปังไม่ชาปังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มาจากไอ้น้ำแข็งอย่างที่มาอย่างเงี้ย เผลอๆมาก่อนไอ้บิงทรงบิงซูด้วยซ้ำ อ่า อืม
คือตอนนั้นเนี่ยที่พี่ทำเนี่ยพี่เปิดมาได้ไม่นานอะประมาณสักสามสี่เดือนห้าเดือนประมาณเนี้ยปรากฏว่าพี่ก็ถูกฟ้องเหมือนกัน

เขาไปจดไปจดโลโก้นึกออกไหมฮะ

เป็นโลโก้คำว่ามอนสเตอร์ อืม
แล้วเขาขายไอศครีม รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด ค่ะ
เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าว่าเขามอนสเตอร์แบบเนี้ย
แล้วเขาไปจดสิทธิบัตรเอาไว้ว่าคำว่ามอนสเตอร์
แล้วคือเป็นเป็นตัวหนังสือแบบเนี้ย

ว่าใครก็ตามแต่ที่ใช้โลโก้มอนสเตอร์ภาษาอังกฤษ

น้ำแข็งใสน้ำแข็งน้ำเย็น

เสร็จสุดท้ายพี่ก็ไปเจรจา
พี่ก็เลยให้น้องสาวพี่ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาเลยจากเขาเลย

แล้วก็ตอนนั้นก็เลยคุยกับน้องว่าโอเคต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าใครจะไป

เพราะมันมันก้ำกึ่งไง

ใช่ เขาก็เลยตรงเนี้ย เหมือนมามาใช้ แล้วเอามา ใช้ซ้ำกัน อ่า

ในครั้งนั้นพี่ก็เลยให้น้องสาวไปซื้ออันนี้มาเลย
ก็จ่ายเงินเข้าไปแล้วซื้อมาก็เป็นเป็นสิทธิ์ของทางบริษัทพี่ไปเลย

ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคือคนเราก็ต้องทำมาหากินเมื่อวาน
มันเป็นคำแบบที่บางทีมันอาจจะเอาไปใช้ในทำอะไรอย่างอื่นด้วยถูกไหมคะ ใช่ใช่ใช่

เหมือนปังชาก็จดไม่ได้เพราะเป็นคำสามัญอืม

แต่ว่าของปังชาเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่โลโก้ด้วย
แต่ว่าปังชาเมื่อกี้เขาหมายถึง

เป็นถ้วยแล้วก็มีน้ำแข็งใสวางอยู่บนถ้วย
แล้วก็ลาดด้วยชาสีแดงไอ้ชาไอ้ชาไทยชานมชาไทยอะ
ประกอบกันปุ๊บเนี่ยอันนี้คือของเขาที่เขาไปจดเอาไว้
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดใครใช้จานเหมือนเขา
ที่เป็นสีทองแล้วเป็นเหมือนกับแยกแยกออกมา
แล้วก็มีน้ำแข็งวางอยู่ข้างบนและเป็นชาไทย
อันนี้ถือว่าตรงกับของเขา อันนี้คือที่เขาไปจด
แต่ไอ้คำว่าปังชาเนี่ย
มันไม่ได้ใครก็ใครก็ใช้ได้หมด
แล้วทำไมตอนนั้นมีทนายส่งจดหมายไปเรียก
ตอนหลังเขาถึงได้ออกมาว่าเขาขออภัยในความผิดพลาด

ซึ่งร้านเนี้ยคือผมไปกินตั้งแต่สมัยก่อนมด
ก็กินร้านนี้ประจำรถเมย์ก็กิน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าไอ้ที่มีประเด็น
ก็กินกันแบบประจำอะทุกวันนี้ก็ยังกินเป็นประจำอยู่
แต่นั่นแหละการสื่อสารที่พูดออกมาตั้งแต่แรกไง

หรือว่าจะเป็นเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่

เพราะว่าคือเอาจริงคือทุกวันนี้ร้านร้านเราก็ดัง
ขายก็ขายดีถูกไหมราคาก็ไม่ธรรมดา

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแล้ว
เพราะร้านที่เขาโดนเรียกเนี่ยเขาร้านเล็ก
ร้อยสองล้านอะแล้วนี่มีเจ็ดแสนอีกนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือผม
จริงผมก็รู้จักทั้งฝั่งของร้านใหญ่แล้วก็ร้านเล็กนะ
ผมรู้จักหมดก็คุยกันมาเพราะเราอุดหนุนกันมาตลอดอะไรอย่างนี้
กะว่าเดี๋ยววันนี้จะลองโทรไปคุยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จะแนะนำว่าอย่าไปทำแบบนี้เลย

คนบอกว่าผิดพลาดร้อยล้านเลยครับอันนี้

ผมบอกเลยมันก็ล่มสลายได้
ในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นพริบตาเดียวเลยล่ะ

เกิดขึ้นได้ล้มได้ล่มสลายได้
นี่แหละเนี่ยคนพูดถึงกันเยอะมากทีเดียว
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่